สวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ

ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาแบบวูบวาบตื่นเต้นตื่นเต้น

เอางี้ละกันมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับเราข่าวสารมาอัปเดตกันหน่อย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมาตรการในการเยียวยาประชาชนในช่วงนี้นะครับ
เรารอรับเงินอยู่คุณชนะ
หลายคนที่รอรับเงินตามมาตรการต่างนะครับมาฟังกันหน่อยว่าจะได้รับเงินกันตอนไหนนะครับ
ตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐนะครับเขาได้ชี้แจงออกมาแล้วนะครับว่า
ประกาศเลย จะโอนเงินเยียวยาให้กับประชาชนผู้ที่ถือสิทธิ์ประกันตนตามมาตราต่างๆ
มาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบนะครับ
ในเขตพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มในช่วงเดือนกันยายนนี้
เฮได้เลยก็มีผู้ประกันตนเนี่ยนะฮะที่เขาเนี่ยเตรียมที่จะเคาะวันแล้วที่จะโอนเงินให้กับผู้ที่ประกันตนเป็นที่เรียบร้อย
ฟังให้ดีวันไหนกันบ้างนะคะเริ่มต้นวันนี้และพรุ่งนี้คือยี่สิบและยี่สิบเอ็ดกันยายน
จะโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบในพื้นที่สิบหกจังหวัดสีแดงเข้มคนละ ห้าพัน บาท
ที่ลงทะเบียนในช่วงวันที่สี่ถึงยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ส่วนพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายนจะโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบ
ในพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มคนละ ห้าพัน บาทจากนั้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายนจะโอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตราสี่
ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มคนละ ห้าพัน บาทตามนี้เลย ถ้าจดไม่ทันถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนแล้วจะได้เตือนตัวเองนะครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับจะโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนจะได้รับโอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สาม จังหวัดก็มีชลบุรีฉะเชิงเทรา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับไปคนละ ห้าพัน บาทนะครับก็ลงทะเบียนใหม่นะฮะในช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี้แล้วด้วย
ยังไงซะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์นะครับหลายคนเห็นเราเล่าข่าวอย่างเงี้ยยังสงสัยว่าเราได้สิทธิ์หรือไม่
เขาจะบอกเลยว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะติดตามข้อมูลได้ในเว็บไซต์นี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะทักทายด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ส่งไลน์มาเราอ่านข้อความของคุณผู้ชมอยู่นะคะแล้วไปดูเรื่องต่อไปนี้ เรื่องต่อไปนี้ ครับ
ดูกันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นคะดูแล้วโอ้โหโกลาหลวุ่นวายจริง เหมือนว่ามีใครทะเลาะกันด้วย เหมือนว่ามีอะไรไม่พอใจแต่
ประเด็นมันคือแล้วเรื่องอะไรเอาล่ะเอาล่ะช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดใน คู่กัดสะบัดข่าว

ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้ผมขอนิดเดียวแล้วกัน
ถ้ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันรีบสแกน คิว อาร์โค้ดที่ใกล้ๆคุณชิสา
มุมจอตรงนี้เลยค่ะหรือว่าใครถนัดจะพิมพ์แอด
เพิ่มเพื่อนก็แอดไทยรัฐเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเรียกได้ว่ามีสวนสวนกลับไปสวนกลับมา
เรียกได้ว่าเกือบจะเลยเถิดเลยนะครับเมื่อชาวบ้านเขารอคิวฉีดวัคซีนกลางแดด
อุณหภูมิมันร้อนอารมณ์ก็เลยร้อนตามครับ
คนได้หมดทุกคนได้ นะครับขอร้องใจเย็นนะครับขอร้องใจเย็น
ทุกคนได้สิทธิ์หมดแต่เข้าใจว่าข้างในนะครับใจเย็นฟังผมนะครับไม่ใช่ว่าข้างใน เดี๋ยวขอพูดทีละคนครับไม่เอาแป้งครับขอทีละคน ขอตัวแทนมา ขอตัวแทนครับ ฟัง ฟังฟังนะครับฟังเอาทีนี้ฟังผมพูดครับ ไม่ใช่ว่าข้าง โอเค
คุณอย่าเห็นแก่ตัว ผมถามว่าคนที่รอคิวอยู่นะคุณฟังไหม
ว่าคนรอคิว นี่คุณกำลังพูดอะไร คุณฟัง เพื่อคนอื่นเอา
คุณอย่าโวยวายถ้าข้างในถ้าข้าง
โอ้โหบอกแบบนี้ก่อนนะฮะ
ว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาค่อยไล่เลี่ยงเหตุการณ์กัน
คือมีชาวบ้านเขาเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่

ที่บริเวณโรงแรม อังสนาลากูน่าภูเก็ต
ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ในคลิปเนี่ยมีเสียงของชาวบ้านเขาถามว่าทำไม
ทำไมปล่อยให้ชาวบ้านมายืนรอตากแดดนานเป็นชั่วโมงแบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องยืนเข้าแถวกันทั้งนั้น
เดี๋ยวพอชุดที่อยู่ในเต็นต์เนี่ยเขาเข้าไปฉีดวัคซีนกันแล้ว
เดี๋ยวชุดที่อยู่กลางแดดก็เข้ามาแทนที่ไง
แต่ว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็บอกว่า
ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการจัดลำดับคิวนะ
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าชาวบ้านต้องมายืนตากแดดเป็นชั่วโมงชั่วโมง
มันร้อนอะ โอ้ยร้อนสิคุณ
แล้วก็แนะนำว่าให้เพิ่มเต้นผ้าใบหน่อยไหม
รองรับผู้ที่มาฉีดวัคซีนจะได้ไม่ต้องตากแดดร้อนไง ครับ
ซึ่งในคลิปเนี่ยเราก็เห็นนะคะว่าโอ้โหอารมณ์มันขึ้น
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านก็เลยรู้สึกไม่ค่อยจะดีนักเลยค่ะ
ไปถามทางฝั่งเจ้าหน้าที่กันก่อนนะครับ

เปิดเผยว่าหลังจากเห็นคลิปออกไปก็รีบออกมาแก้ไขทันทีเลยนะ
รีบจัดระเบียบใหม่ทุกคนบอกว่าก็โอเคกันหมดแล้ว
แต่พอดีการฉีดวัคซีนเข็มที่สามมีคนมาเป็นจำนวนมาก
บวกกับมีแรงงานชาวเมียนมามาฉีดเข็มที่สองด้วย
ก็ยิ่งทำให้มีจำนวนคนมากขึ้นทวีคูณมากกว่าทุกวันไง
สถานที่ของเขาเขาบอกว่าตรงนั้นสถานที่มันเล็ก
ประชาชนที่มาฉีดวัคซีนต้องเจอกับปัญหาการเดินทางมาไกล
อันนี้เข้าใจอากาศแล้วก็ร้อนด้วยเลยเกิดปัญหาแบบนี้
กำนันขอยอมรับแบบแมน
น้องรับผิดแต่เพียงผู้เดียวกับความผิดพลาดความบกพร่องที่เกิดขึ้น
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลเชิงทะเลคือผู้ใหญ่สุชาติอยู่เย็น

ก็ขอโทษขอโพยประชาชนเหมือนกันนะ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำให้ประชาชนเสียความรู้สึกนะคะ
ทางฝั่งของประชาชนนะครับนางสาวออนอนงมีสุข

ตอนนั้นน่ะโอ้โหก็ถือว่ามีการจัดการที่คือ
คือต้องยอมรับว่าคนมันเยอะแต่บอกว่าตอนนี้มีการแก้ไขที่ดีขึ้น
เหตุการณ์ในคลิปน่าจะเกิดจากอากาศมันร้อนแหละ
คนจำนวนเยอะนะมายืนรอเข้า
ก็มีการปะทะคารมขึ้นเล็กน้อย
อยากจะบอกทุกคนนะฮะอากาศร้อน

ผมเชื่อว่าหลายหน่วยงานบุคลากรทางการแพทย์
เจ้าหน้าที่ทุกคนพยายามทำงานอย่างเต็มที่
เพื่อคนรับวัคซีนอย่างทั่วถึง

ก็คงต้องอาศัยกันซึ่งกันและกัน
เรื่องราวของเด็กแว้นสายหมอบกันหน่อยโอ้โห
ทั้งแว้นทั้งหมอบคุณผู้ชมคิดดูแล้วเร็วๆบนท้องถนนมันเนี้ยค่ะ

ใช่แล้วก็หมอบไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือขับปาดหน้ารถพลิกอัพ
คันที่บันทึกภาพเอาไว้เนี่ยหวัดเสียวนะ
เออเขาก็เลยอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมันตรวจตราหน่อยหรือว่าหามาตรการมาตรวจสอบรถที่ขับรถเสี่ยงอุบัติเหตุแบบนี้
เพราะถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุกับตัวเขามันก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกัน

เตือนกันนะคะขับรถก็ต้องเคารพกฎหน่อย
อืมอีกเรื่องนะครับใช้รถใช้ถนนบางทีต้องใจเย็นต้องใจเย็นให้มาก
เรื่องของเรื่องตัดหน้ากันสุดท้ายจอดรถเอ้ามีเรื่องหรือเปล่าไปดูฮะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่ฝ่ายรถกระบะเขาถ่ายไว้นะขณะที่หนุ่มคนหนึ่งที่ขับรถเก๋งมาปาดหน้าบอกให้จอด
แล้วก็ปะทะคารมกันเล็กน้อยก็ยังยังดีอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คือยังมีคนที่มาห้ามนะครับผู้หญิงเนี่ยเขาลงมาห้าม
คนที่ขับรถเก่งเอาไว้บอกว่าอย่ามีเรื่องมีราว
พยายามพากลับก็แล้วยังจะอุตส่าห์วนกลับมาอีกดูสิ
โอ้โหมันก็น่าตกใจนะดูมาเคาะกระจกตึ้งแบบนี้
ฝ่ายรถกระบะเองก็ถ่ายคลิปนี้แล้วก็มาโพสต์ลงโซเชียลแล้วค่ะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคลิปนี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ขณะที่เขากำลังขับรถออกจากบ้านเลี้ยวมาจากซอยอยู่ดีดี
ฝั่งกระบะเนี่ยบอกว่าจู่รถเก๋งคู่กรณี
ก็หาว่าเขาเนี่ยขับตัดหน้ามาจอด ขวางแล้วก็ลงมาเจรจาแบบนี้ค่ะ อืม ครับ
เนี่ยฮะความเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่เขามาดูคลิปนี้เนี่ย
บอกว่ายังไม่ตัดสินใจว่าใครผิดใครถูกซึ่งก็จริงนะ

อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าใครเขาผิดใครเขาถูก
แต่ถ้าเหตุการณ์มันเกิดความรุนแรงอันนี้ก็ไม่สนับสนุนให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
อย่างนี้ละกัน เห็นกันมาหลายคลิปเห็นกันมาหลายเหตุการณ์
มีหลายเคสแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นครับ
ในเรื่องของการขับรถนะครับจะผิดหรือจะถูกขอให้ใจเย็นเอาไว้ก่อน
ถูกต้องค่ะคุณเพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะคะจากเรื่องเล็ก
กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นอุบัติเหตุอื่นไปอีก
ครับไปดูวินาทีชีวิตค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นกับนักเรียนในสิบตำรวจที่กำลังหัดกระโดดร่ม
โอ้โหปรากฏว่าร่มเนี่ยมันพันกันค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายจะเป็นยังไงไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
เอาเอา เอาละเกี่ยวกันอยู่นะเอา ไต่ลงไหม หลุดหลุดไหมไม่หลุดอีกระวังนะ เออหลุดหลุด
อดกันลงมาลงมา กอดลงมากอดให้เข้ากันกอดกันเออนั่นแหละ กอดเข้ากันจับกันไว้จับกันไว้มือจับ

ลงแบบนั้นไม่เป็นไรถ่ายรูปไว้เออ ลงแบบนั้นลงแบบนั้น
ลงแบบนั้นเลยขาบีบขาไว้บีบขาไว้บีบขาไว้

ปั๊บปึ๊บเออเจ็บไหม
โอ้โหใจหายใจคว่ำ จริง
เหมือนในหนังเลยนะตอนโดดล่มลงมา
ถูกค่ะแต่ว่านี่คือเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงกับนักเรียนในสิบตำรวจพลร่มนะคะ
ต้องบอกว่างานนี้มีสติดีทั้งนักเรียนในสิบรวมไปถึงครูผู้ฝึกด้วย
คือค่อยบอกว่าค่อยลงมาให้กอดกัน
ให้ควบคุมสติดีสุดท้ายลงถึงพื้นอย่างปลอดภัย

นี่เป็นคลิปการฝึกกระโดดร่มจริงของนักเรียนนายสิบตำรวจพลร่มใหม่ณสนามฝึกค่ายมฤคทายวันอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
หลังจากที่กระโดดลงมาจากเครื่องแล้วร่มเนี่ยมันจะกางเองภายในสี่วินาทีอะค่ะครับ
แต่กรณีแบบนี้ยังไงไม่แน่ใจนะคือมันไปเกี่ยวกันนะคะ
ควบคุมก็เลยต้องค่อยกำกับจนลงมา
ในคลิปเนี่ยแล้วเราก็ได้ทราบข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะ
เขาว่ากันว่ามีปัญหาร่มขาดอาจจะร่มของคนหนึ่งที่โดดลงมามันขาดหรือเปล่าแล้ว
มันเสียการทรงตัวมันทำให้เกิดการที่ว่าหมุนอยู่กลางอากาศ
แล้วเหมือนกับว่าไปพันกับร่มของอีกคนนึง นั่นน่ะสิ
เนี่ยฮะครูฝึกภาคพื้นดินไหวพลิบดีครับ

แนะนำการแก้ไขสถานการณ์ตามหลักการเลยนะ
เพราะก่อนที่จะโดดลงมาเขาต้องมีการฝึกกันมาก่อนแล้ว

แนะนำให้นักเรียนพลร่มตำรวจทั้งสองนายเนี่ยร่อนลงมา
ในสนามฝึกได้อย่างปลอดภัย
คุณผู้ชมสติสำคัญจริงนะคะ
เพราะว่าอุบัติเหตุกลางอากาศก็เกิดขึ้นได้
แต่ถ้ามีสติเราก็จะพยายามควบคุมและหาทางออกได้

จุดที่เขาโดดเนี่ยความสูง หนึ่งพัน กว่าฟุตจากพื้นดิน
ใช่คือมันใช้เวลาไม่กี่วิก็จะกระแทกพื้น
แล้วถ้ากรณีที่ร่มเสียหายจริง

แต่ความเป็นจริงตอนอยู่บนอากาศนั้นมันมาเร็วนะ

แล้วถ้าไม่เกาะกันไว้แล้วก็ไม่ทรงตัวดี
มันลงมาเนี่ยมันเจ็บนะ

มันคือความเป็นความตายจริงเอาจริง
เห็นเนี่ยมันมันช้าอยู่ข้างบนแต่จริงมันล่อนลงมาเร็วนะ
ถือว่าเร็วขนาดเรามองด้วยสายตานะคะค่อยร่วงลงมาแบบนี้นะคะ
เรียกว่ามีสติทั้งครูผู้ฝึกแล้วก็นักเรียนเลยยังไง
ก็เอาให้ดูกันเพราะว่าบางคนอาจจะชอบเล่นผ่านผล
ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะไปดูที่ร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังร้านหนึ่งเอาคลิปนี้

เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งว่ากันว่าหัวร้อนมากเลย

เนี่ยครับก็บอกกันตามตรง

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อย่าทำเองแล้วกันเนาะ
เนี่ยฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับคลิปนี้ที่เห็นเนี่ย
เป็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
ต่อว่าพนักงานก่อนแล้วคาดว่าน่าจะสั่งของแล้วไม่ได้ตามที่สั่ง
พนักงานก็พยายามอธิบายแต่ชายเสื้อน้ำเงินไม่พอใจ
ก็เลยตะคอกใส่เสียงดังลั่นล้านเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ
ผู้ชายอีกคนเขาเหมือนกับว่าทนไม่ไหวก็เลยประมาณว่าเข้าไปห้าม
เออไปห้ามไปปรามแล้วกลับเป็นว่าโดนถูกถูกด่าแท้แล้วอย่างนี้
งานเข้าซะงั้น เออชายเสื้อน้ำเงินก็มาขึ้นเสียงใส่
แล้วก็มาโอ้โหตีโพยตีพายว่ากับนายเสื้อแดงเนี่ยเลยนะคะ
แล้วไม่แค่นั้นไม่ใช่แค่พูดคุณชนะ
เดินไปกระแทกไหล่สองครั้งอีกต่างหาก โอ้โห
อาการอย่างนี้แปลว่าอะไรอะ เออเออเนี่ยอย่างเงี้ย
นะอย่างนี้มันก็เหมือนกับการข่มครัวค่ะแล้วบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิง
โอ้โหขนาดนั้นทีเดียว
จากนั้นภรรยาของผู้ชายเสื้อน้ำเงินก็เดินไปห้ามค่ะ
แล้วบอกให้ใจเย็นแต่ชายเสื้อน้ำเงินยังไม่หยุดนะคะ
แล้วก็อ้างว่าที่พนักงานร้องไห้เนี่ยเพราะสำนึกผิดที่พูดจาไม่ดีกับผู้ใหญ่
เขาก็มีเหตุผลของเขาไปต่างต่างนานา เอางี้ไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในคลิปนะฮะ
นายเพชรเงาวิลัยอายุสามสิบหกปีกัปตันสายการบินแห่งหนึ่ง
ชายเสื้อสีแดงในคลิปนี่แหละคนนี้นี่แหละเขาเล่าว่านะครับ
ลุงคนนั้นน่ะ น่าจะไม่ได้ของที่ต้องการ
แล้วน้องพนักงานพยายามอธิบายอยู่หลายต่อหลายครั้ง
แต่คุณลุงคนนั้นไม่พอใจตะคอกใส่พนักงานอีกค่ะ
ตัวเขานี่แหละนายเพชรนี่แหละเข้าไปห้าม
แต่โดนโดนคุณลุงใส่เสื้อน้ำเงินคนนั้นอะ
กลับมาต่อว่าด้วยน้ำเสียงแบบตะคอกใส่ตามในคลิปเลย
แล้วยืนยันด้วยนะครับว่าเขาบอกว่า
เขาไม่ได้เป็นคนทำให้พนักงานร้องไห้พนักงานมันทำตัวเอง
ลักษณะแบบนั้นแล้วยังด่าทอไม่หยุดคมคู่อีกต่างหาก
ส่วนตัวเขานายเพชรบอกก็ไม่ได้โกรธอะไรก็คิดซะว่าเป็นกระโถนให้ลุงแกระบายอารมณ์
คิดแบบนั้นก็คือแบบใจเย็นที่สุดอะพยายามใจเย็นที่สุดนะครับ
แต่ว่าอย่างนี้เบื้องต้นตัวนายเพชรเองเขาไปแจ้งความที่สพ
เอาเข้าไปสอนอราชกระบังเอาไว้แล้วนะครับ ค่ะ
เขาทำตัว ภาพที่เห็นก็คือ น้องเขาเริ่มยืนนิ่งแข็ง
แล้วก็มือสั่น แล้วก็ร้องไห้ละแล้วก็พูดอะไรไม่ออก อืม
ผมก็เลยบอกว่าพี่หันไปหาพี่เขาแล้วพูดสุภาพปกติดีเลยครับ
บอกว่าพี่ครับพอเถอะน้องเขาร้องไห้แล้ว อืม
ก็จากนั้นเขาหันมาใส่ผมตามคลิปเลยครับกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็
ผมก็พยายามจะทำให้พี่เขาอารมณ์เย็นลงนะครับ
คืออย่างแรกคือก็คิดว่าเป็นกระโถนให้เขาสักหนึ่งนาทีสองนาที
เขาคงจะอารมณ์เย็นขึ้นแล้วก็น้องก็ได้จบ ทำงานได้ต่อไม่มีอะไรแต่กลายว่า โอ้โห อ๋อ
พี่นี่ใจเย็นจริงใจเย็นเป็นน้ำแข็งเลยนะ
เขาทำงานเขาอาจจะแบบมีทักษะของการควบคุมอารมณ์ไหมเป็นกัปตันสายการบิน
แต่เราไปคุยกับเจ้าของคลิปบ้างนางสาววริสราวรจิตอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวผ่านทางวีดีโอคอลนะบอกว่าอยากจะให้องค์กรที่น้องเขาทำงานเนี่ย
ปกป้องพนักงานหน่อยเพราะว่าพนักงานเนี่ยให้บริการก็จริง
แต่ว่าไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ใครครับและยังให้ข้อมูลบอกอีกว่าหนักหนักสุดเลยนะ
อืมหลังเหตุการณ์นั้นจบลงลุงเสื้อน้ำเงินกับภรรยาเนี่ย
ยังเรียกพนักงานคนนั้น ให้มาถ่ายคลิปพร้อมให้บอกว่าหนูเนี่ยร้องไห้เอง
พี่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยไม่ได้ทำให้ร้องด้วย อืม
โดยที่ทางร้านก็ยอมนะยอมให้ลุงเขาทำแบบนั้นด้วยอะค่ะ
ส่วนพนักงานภายในร้านนะครับก็บอกว่าตอนนี้ก็ให้น้องคนนั้นเนี่ย
พนักงานคนนั้นนะหยุดงานไปก่อนแล้วกันเนื่องจากอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ส่วนภาพกล้องวงจรปิดทางร้านขอสงวนเอาไว้ให้แค่เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นนะครับ
ล่าสุดเนี่ยคุณลุงคนที่ใส่เสื้อน้ำเงินคนนั้นแหละ ตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วนะ
จริงเขาก็รู้ชื่อแล้วด้วยชื่อสมชายชื่อเดียวกับพ่อผมเลยแต่ไม่ใช่พ่อผมนะ
ชื่อสมชายก็ แต่ว่าพฤติกรรม พฤติกรรมอีกเรื่อง ชื่อสมชายมีเยอะ ชื่อสมชายมีเยอะ
หนึ่งนะแต่ไม่ใช่พ่อคุณนะ คืออย่างนี้อะไรนะคืออ่านชื่อแล้วตกใจ
แต่ไม่ใช่พ่อผมชื่อเดียวกันเหรอพ่อ พ่อผมชื่อสม นี่คือชื่อคุณพ่อของคุณจริงเหรอ

แต่ชื่อนี้เยอะหลายคนเล่าให้ฟังแบบนี้เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ขำๆบ้างไง
ดูข่าวเครียดเยอะเดี๋ยวมัน คุณลุงสมชัยยังไงเดี๋ยวไปคุยกับคุณตำรวจค่ะ
ก็ใจเย็นเนอะได้เห็นคลิปนี้ก็คงจะ ไม่ใช่พ่อนะ
เอาล่ะคุณมาดูอีกเรื่องหนึ่งแหมเรื่องนี้มันก็ร้อนพอกันนะ
เป็นข่าวเป็นคราวที่จังหวัดนนทบุรีคือผู้ชายคนนึงเนี่ยนะ
ลักษณะเหมือนเป็นนุ่มในเครื่องแบบแต่ว่าพฤติกรรมไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่เลย
กระโดดเข้ามาในรั้วบ้านแล้วก็ไปทำร้ายเจ้าของบ้าน
รวมทั้งภรรยาของเจ้าของบ้านเขาอีกเอาเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูกันค่ะ

แล้วพี่เป็นไร ผมเรียกพี่เอ ไม่ใช่พี่เป็นไรเห็นเห็นแก

คืออะไร

ลืมหากูว่าไม่มีเลยครับอุ้ยไม่ไร
มึงเจ๋ง เจ๋งนะ เจ๋ง
หนุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยต่อยเจ้าของบ้านเสื้อขาวเนี่ย
คว่ำไปแล้วไม่พอปีนเข้ามาในรัวบ้านเขาอีกคุณผู้ชม

แล้วไม่แค่นั้นนะพอต่อยผู้ชายเจ้าของบ้านเสื้อขาวแล้วเนี่ยค่ะ

แต่ก็โดนลูกหลงไปด้วยถูกผู้ก่อเหตุเสื้อเหลืองเนี่ย

แล้วคนแถวนั้นก็พยายามมาช่วยกันห้ามค่ะคุณชนะ
ครับผู้สื่อข่าวนะครับก็ลงพื้นที่

ก็พบว่าเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางบัวทอง

โดยบ้านของผู้บาดเจ็บกับบ้านของผู้ก่อเหตุ

ก็ได้ออกไปพักอยู่ที่บ้านญาติเพราะว่ากลัวครับ

คุณเปี่ยมสุขบุญเรืองอายุสามสิบเก้าปี
เล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดกันยายน

เนี่ยคนนี้นะเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน

บีบแตรเพื่อส่งสัญญาณบอกภรรยาให้ออกจากบ้าน

ได้ยินเสียงโวยวายมาจากหน้าบ้านเลยค่ะ

ก็คือเป็นภาพคลิปที่เราได้ดูกันไป

แล้วก็พูดว่าตอนเย็นจะบีบแตรทำไม

เนี่ยค่ะจนคว่ำไปเลยค่ะคุณชนะ

เนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะต่อยไปแล้วหนึ่งหมัด
ตัวเจ้าของบ้านล้มลงไปแล้ว

แต่สุดท้ายถูกผู้ก่อเหตุเนี่ย
ทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอเข้าไปอีกอะครับผู้หญิงนะครับคุณทำร้าย
ผู้หญิงนะครับ แบบนี้เลยเหรอครับโอ้โห เห็นชัดเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วอย่างเงี้ยคุณผู้ชมระหว่างนั้นน่ะนะผู้ก่อเหตุเสื้อเหลืองยังชี้หน้าด่าด้วย
ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะโทรจะโทรคือจะโทรแจ้งใครก็โทรแจ้งไปเลย
จะให้ใหญ่ขนาดไหนก็ไม่กลัว
เพราะตัวเขาเองก็จะโทรหานายเหมือนกัน
จะให้พาชุดสืบมาลงที่บ้านหลังนี้ด้วย
เอ้าขู่กันแบบนี้แล้วแล้วนายเป็นใครเออ
พี่คือใครไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าทำให้เจ้าของบ้านเสื้อขาวกับภรรยาเนี่ยรู้สึกกลัวเออ
เพราะแอบทราบมาเหมือนกันว่าผู้เกาะเหตุเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นทหารอืม
ให้ตัดสินใจเออเขาเขารู้มาแบบนั้นอืม
ก็เลยทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยหวั่นระแวงไม่กล้าอยู่เลยออกจากบ้านเป็นการชั่วคราวนะคะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คุณผู้ชมมันทำให้ผู้เสียหายเนี่ยบาดเจ็บ
ปากแตกทะลุไปยังกระพุงแก้ม
ต้องเย็บทั้งด้านนอกด้านในด้วยนะคะเนี่ยครับ
แต่พฤติกรรมหรือคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอลูกพี่
เดี๋ยวเจอลูกพี่เขาเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาเคลียร์แล้วเขาก็โทรไปหาลูกพี่เขาคนนึง
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเอาสืบมาซิ
เอาไอ้นู่นมาซิอันนี้คล้ายข่มขู่ผมอะครับ
ว่าจะเอาหน่วยงานมาจัดการผมคืออย่างที่บอก
สภาพร่างกายผมยังรักษาหาย แต่สภาพจิตใจผมกับภรรยาแหลกสลายหมดเลยครับ
สภาพร่างกายยังรักษาได้แต่จิตใจล่ะแล้วเนี่ยยิ่งภรรยาเขาเป็นผู้หญิงอะ
ใช่ค่ะคุณนะคะภรรยาของเขานะคะคือคุณอลิสาโชคสินสมบูรณ์อายุสี่สิบสองปี
บอกว่าหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็ยังไม่กล้ากลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ
ยังไงเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะครับ
เขาไม่กลัว นายเขาใหญ่เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตัวตัวพี่เองยอมรับไหมครับว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเราเราค่อนข้างที่จะหวาดกลัวแล้ว ใช่ค่ะ

กลัวอยากให้สายตรวจเข้ามา แวะเวียนเข้ามาดูนิดนึงอะค่ะ
ดูความปลอดภัยให้เราหน่อยยังไงก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะค่ะ

ค่ะใช่ คุณผู้ชมได้ยินไหมตอนสัมภาษณ์เสียงของภรรยายังสั่นเครืออยู่เลยนะ ถามว่าเอาผิดยังไงได้บ้างไปถามทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความนะครับระบุว่าเหตุการณ์นี้
แจ้งข้อหาดำเนินคดี
รุกยามวิการทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข่มขู่ผู้อื่นได้นะครับ
ซึ่งเป็นทำให้ตกใจและเสียใจ
แล้วก็มีผู้ก่อเหตุเป็นทหารด้วย
เพราะฉะนั้นสามารถเอาไปทำคดีได้อย่างแน่นอน

แต่เรื่องของเรื่องทนายเขาก็ฝากไว้นะ
บอกว่าชายชาติทหารจริงเขาไม่ทำร้ายพลเรือนหรือผู้หญิง
อยากจะขอให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งรัดในการติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
จริงค่ะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไป
อยู่บ้านก็อยู่ไม่สุขหรอกแบบนี้ถ้าเจอเพื่อนบ้านแบบนี้

ติดตามนะครับเพราะว่ายังไงซะไทยรัฐทีวีเราตามติดเรื่องนี้แน่นอนนะครับ

ความรักที่มาพร้อมกับความหึงหวงบางครั้ง
ก่อให้เกิดความรุนแรงที่ไม่คาดคิดตามคลิปนี้เลยครับ

โอ้โหเนี่ยฮะวิ่งหนีก็แล้ว

โอ้โหแล้วฟันไม่ยั้งแล้วที่ถืออยู่อะ

ใช่ครับคุณชิสาอีโต้เลยครับ

มีดอิโต้ไล่ฟันชายเสื้อแดงก็คือนายนัทวุฒิบัตรศรีอายุสี่สิบห้าปี
ล้มลงไปแล้วยังกระหน่ำฟันไม่ยั้งฮะ
ชาวบ้านเท่านั้นพยายามช่วยด้วยการตะโกนห้าม
ก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยก็กลัวลุกหลงแต่ก็พยายามตะโกนห้ามแล้ว
จากนั้นนายประพัทธ์ยกมือไหว้ขอโทษนะคนที่ก่อเหตุ
ยกมือไหว้ขอโทษชาวบ้านแล้วก็ขับขี่รถจักรยานยนต์
ไปมอบตัวกับตำรวจที่สภเมืองพัทธลุง
ตอนนั้นนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุ
ก็นำตัวนายนัทธวุฒิผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพัทธลุง
เพราะว่าสาหัสจริงถูกฟันกว่ายี่สิบแผลเลยนะคะ
โอ้โหยับเยินนะคะ อุ้ยคุณ มีแผลหลายจุดเลยครับ
ไปคุยกับพนักงานในร้านหน่อยค่ะ
นางสาวนิรพัฒน์มันมาอายุยี่สิบหกปี
ครับก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายประพัทธ์
ซึ่งลาออกจากบริษัทไปได้สักสามวันแล้ว
เดินถือมีดอิโต้มาที่หน้าร้านตอนแรกถามหาผู้จัดการ
แต่พนักงานบอกว่าผู้จัดการไม่ได้เข้ามาที่บริษัท

ไปไปถามทางคุณตำรวจบ้างนะครับสพเมืองพัทธลุงบอกว่า
จากการสอบปากคำเบื้องต้นพบว่านายประพัทธ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่า
ทำไปเพราะหึงหวงและความโกรธ
โอ้โหเนี่ยฮะเบื้องต้นนะตำรวจได้ดำเนินคดีกับนายประพัทธ
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน แล้วก็ในวันนี้นี่แหละ
จะนำตัวผู้ต้องหาไปขอสารฝากขังเอาไว้นะครับ เอางี้แล้วกัน ค่ะ
บอกว่าไม่จำเป็นต้องพาผู้ก่อเหตุไปชี้จุดหรือทำแผน
เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดมันเป็นหลักฐานทางคดีที่ชัดเจนอยู่แล้ว
จะไปทำแผนจริงก็ไม่ต้องมาทำหรอกก็ตามภาพที่เห็น
มันชัดอยู่แล้วไปวิ่งไล่ฟันเขาอะ ใช่แล้วก็เอ่อ
คนที่อยู่แถวนั้นทั้งพนักงานในร้านทั้งประชาชน

นายนัทธวุฒิผู้บาดเจ็บล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วนะ
ค่ะนะจากนี้ก็ทำบุญใหญ่แล้วกัน นะอย่าขอให้ได้เจอ
คนแบบนี้อีกจริงค่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวความสูญเสีย
แม่จากลูกไปคุณชนะครับ
ก็ต้องทำพิธีชาปนกิจนะคะในช่วงนั้นแหละคุณผู้ชมช่วงระหว่างที่กำลังเผาเนี่ย
เกิดเรื่องหลอนขึ้นมา ค่ะไปดูหน่อยว่าเรื่องหลอนที่ว่าคืออะไรค่ะ ครับ
โอ้นี่ไงช่วงของการเผาศพได้ยินนะเด็กพูดว่าอะไร
แม่แม่ลงมา นั่นไงแตกตื่นกันทั้งงานสิครับ อะไร
แล้วน้องเขายังบอกอีกนะว่าแม่ยืนอยู่ตรงนั้นไงเลยเรียกให้ลงมา
โอ้โหขนลุกสิครับแบบนี้ ใช่ค่ะเพราะว่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้เห็นอะไรไง
คนถ่ายคลิปยืนอยู่ใกล้เด็กหญิงห้าขวบคนนี้

แล้วเขาบอกว่าดูจากสายตาของเด็กน่าจะเห็นแม่จริงก็เลยพูดมาแบบนั้น
อาจจะเพราะวิญญาณแม่น่าจะห่วงลูกอยู่หรือเปล่า
เพราะตัวพ่อเนี่ยอยู่ต่างประเทศมาร่วมงานไม่ได้นะคะ

คนที่ถ่ายคลิปก็เปิดคลิปให้เด็กผู้หญิงคนนี้ดู
ดูแล้วก็ถามว่าตอนนั้นหนูเห็นอะไร
เด็กหญิงตอบเลยว่าเห็นแม่มายืนอยู่
แม่เป็นนางฟ้าแต่งตัวสวยทาลิปสติกสีแดงแล้วก็ยิ้มให้ด้วยค่ะ
คนถ่ายคลิปยังเล่าอีกหนึ่งอย่างที่ว่าแปลกนะครับ
คือก่อนที่เด็กหญิงห้าขวบจะเห็นแม่น่ะอยู่ดี
ควันของเมนเผาศพแทนที่จะพุ่งขึ้นฟ้า
มันกลับตลบลงมาด้านล่าง
คนโบราณเขาเชื่อเหตุการณ์แบบนี้
น่าจะเป็นเพราะว่าวิญญาณผู้ตายยังมีห่วง
มีห่วงผูกพันจึงยังไม่อยากไปสู่พบภูมิที่ดี
แต่ยังไม่ทราบเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ค่ะนะคะแต่ก็เอาล่ะ
คนเรามันก็มีเกิดแก่เจ็บตายนะคะ
มันก็จะต้องเรียกว่าเรียนรู้กันไป
เดี๋ยวโตขึ้นหนูก็จะได้เรียนรู้ชีวิตมากกว่านี้
ยังไงเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ

ไปดูความน่ารักสดใสติดตามเลยในช่วงของ

สบัดข่าวเด็ก เย้

โสดคนไหนที่อยากไปเที่ยวทะเล
แล้วอยากได้สักคนนึงนะมาเป็นแกวนแล้วก็

ลองทำตามสกิลของสาวสวย

เมตรฉันว่าฉันเหล็งไม่พลาด
นี่คุณร้องเพลงจีบน้องเหรอคะ เฮ้ยก็

เข้าโรงเรียบร้อย

ยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชมถ้าอยากจะไปดูนะ

เด็กตัวเล็กเด็กน่ารักเขาก็มีคลิป
บางทีได้เห็นความสามารถอะไรต่างด้วย

เด็กเนี่ยนะโตมาคือเขาแบบ
ตอนนี้ก็ได้รับรู้เรื่องของแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมาย

เอพริลล้างรถ

มีความน่ารักอ่าเนี่ยสูบสูบสูบยาง

น้ำว่ายน้ำคุณชนะ ว่ายน้ำก็ได้โอ้
แต่ละอิริยาในแอป
น้องเนี่ยเด็กเห็นรูปเขาก็สงสาร
ด้วยที่เขาเห็นรูปหนึ่งของคุณแม่
เห็นแล้วน้ำตาไหลร้องไห้เลยครับ

หนูไป เอ้าแล้วตอนนั้นหนูเป็นอยู่หรือเปล่าวะลูก ทำไมหนูอยากไปด้วยเหรอ?

คุณพ่อคุณแม่รีบเคลียร์กับน้องเขาด่วนเลยนะ
ทำไมไม่มีหนูอยู่ในนั้นล่ะคะ
เป็นรูปคู่ตอนแต่งงานใช่ไหม

นี่ไงตอนนั้นหนูยังไม่เกิดไงลูก
หนูยังเป็นลมเป็นอากาศอยู่เลยลูก
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันดิว่าตอนนั้นพกพาไปด้วยหรือเปล่า

ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ก็อธิบายให้ถูกแล้วว่าหนูตรงนั้นน่ะ
หนูอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
หนูสงสัยไงทำไมมีแต่รูปพ่อแม่สองคนทำไมหนูไม่ได้ไปด้วย
หนูอาจจะอยู่ในเฟรม
แต่หนูไม่รู้ตัวเท่านั้นเองลูก
เออเดี๋ยวไปเที่ยวกันใหม่เดี๋ยวถ่ายกันใหม่สามคนก็ได้
โตมาเดี๋ยวเข้าใจเองลูกเอ้ย

เรื่องต่อไปนี้ไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคุณภรรยา
จึงจะต้องมาทำกิริยาแบบนี้แบบนี้
คุกเข่าแล้ว คุกเข่าเลยค่ะคุณชนะ
คุกเขาเนื่องจากเหตุผลอะไรตามต่อกันแบบชัดใน
เอาล่ะอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยวิธี
ในการง้องอนให้คุณสามีหายโกรธ
ภรรยาต้องทำสิ่งนี้ครับ ที่รักนะ

คุกเข่าทีไรอะเธอก็หายโกรธเขาตลอดอะเธอก็หายโกรธเขาตลอดอะ โอ้

ขนาดนี้แล้วอุ้ยเป็นผมนะ ยืนแข็งเลยนะ เป็นไง ใจแข็งเหรอคะ?
ขาแข็งขาแข็งเลยคุณผู้ชมฮะอย่าลืมติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้ปอสุดยอด เจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ